คุณผู้ชมคะวันนี้มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนนะคะที่สามารถมองเห็นได้ทั้งประเทศเลยค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้รับข้อความหรือว่าเห็นข้อความในลักษณะที่ว่าต้องระวังนะช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคา
อย่าออกไปในพื้นที่กลางแช่งจะต้องสวดมนต์จะต้องทำบุญในลักษณะแบบนี้นะคะ
วันนี้หมอช้างทศพรออกมาให้ข้อมูลแล้วก็ออกมาเตือนด้วยว่ามีสองราศี

เดี๋ยวไปดูที่กรุงเทพกันก่อนนักท่องเที่ยวเขาสนใจนะคะที่จะไปชมปรากฏการณ์นี้เขาก็ไปดูกันบนตึกมหานครเยอะเลย
ครั้งนี้เป็นสุริยุปราคาชนิดวงแหวนตรงกับวันคริสมายันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีนาน สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที
ก็คือตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีถึงสิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะที่คนไปดูกันบนตึกมหานคร
พาไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหลายจังหวัดมีเมฆปกคลุมนะคะแต่ก็สามารถมองเห็นได้ปรากฏการณ์สุริยุปราคา
เห็นได้ชัดเลยแหละที่หนองบัวลำพูที่นครราชศรีมามองเห็นเป็นระยะระยะนะคะคนในพื้นที่เขามีความเชื่อแบบนี้นะคะ

มองผ่านกระจกกันแสง
ร่มเงาของต้นไม้
รูกระเบื้องหรือสังกษีเนี่ยนะคะ
ต้องมีวิธีในการดูนะคะ

กล้องดูดาวและแว่นดูสุริยุปราคาค่ะนักเรียนสนใจกันเยอะ
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าเห็นไหมคะ
มีการเว้นระยะห่างทางสังคม อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เตรียมกล้องเอาไว้เลยติดฟิล์มชนิดพิเศษ
พร้อมกับฟิล์มที่เป็นเหมือนกับหน้ากากอะค่ะสำหรับดูปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะนะคะ
แต่บางคนก็ดัดแปลงเอาเครื่องใช้ภายในครัวมาทำเองก็มีนะ
ต้องดูด้วยวิธีที่เหมาะสมนะคะนี่ค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
มาดูปรากฏการณ์นี้กันเยอะมาก ส่วนทางฝั่งที่ดูเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นหมอดูนะคะที่หลายคนน่าจะได้
เวิร์ดเมสเซจกันมาในไลน์อะไรอย่างเงี้ตั้งแต่เช้าแล้วเรื่องที่บอกว่าห้ามเดินออกไปนอกบ้าน
ในช่วงเกิดสุริยุปราคานะสิ่งไม่ดีจะเข้าตัว
เราไปคุยกับหมอช้างทศพรศรีตุลานะคะเอาให้ทุกคนได้สบายใจกัน
ถึงแม้ตอนนี้จะค่ำแล้วก็ตามแต่บอกไว้นะ
เผื่อใครเผลอออกนอกบ้านไปแล้วหมอช้างบอกว่าจริงแล้วทำตัวได้ตามปกติค่ะ
เพียงแค่ว่าต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยงดกิจกรรมโลดผลหรือว่าเสี่ยงอันตราย
สองราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือธนูและเมถุนนะคะ
ถ้าเป็นวันเกิดคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันพุธกลางคืน
เป็นวันเกิดที่มีความสอดคล้องกับปรากฏการณ์
ก็ต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิตอย่างน้อยสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ในเชิงโหราศาสตร์
ไม่ได้ไม่ได้มีการคำนวณหรือว่ากำหนดในเรื่องของวันที่จะแบบเป็นวันสุดท้ายของโลกขึ้นมานะ ครับ ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีการพูดถึงในเชิงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนะ
อย่างปีจริงๆปีนี้เนี่ยปีหนูหรือปีชวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีแห่งการนับหนึ่งเริ่มต้น
การเกิดคราดหรือว่าการเกิดราหูอมอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดเราออกไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งนานๆหรือว่าไปทำอะไรที่มันแปลกๆนะครับ
หรือไปทำอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ
อาจจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องหรือว่าเกิดเคราะห์อย่างแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้ อืมก็ ไม่ต้องไปกังวลมากไปนะส่วนใครที่พลาดปีนี้ไปไม่เป็นไรรอไปอีกเจ็ดปีค่ะสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเดี๋ยวเขาวนกลับมาอีก ใช่ อืมค่ะอืม นะคะ ค่อยรอดูตอนนั้นก็ได้